คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ระหว่างเพื่อนเหมือนกันอาจจะไม่รุนแรงเท่าเหตุการณ์ของคุณนะ
แต่ก็พอให้พิจารณาแหละว่าควรจะคบเพื่อนคนนี้ต่อไปไหม
คือมีพ่อค้าขายน้ำปั่นคนนึงนะคะเมื่อก่อนคือขายได้ร้อยกว่าแก้วตอนนี้มันเหลือแค่สิบกว่าแก้ว
แล้วขายไม่ดีมีลูกมีเมียต้องดูแลสุดท้ายเปลี่ยนอาชีพนะคะเปลี่ยนเป็นโจรค่ะ
แล้วไปยกเขาบ้านแม่ยายเพื่อนบ้านพ่อเพื่อนของกลางเนี่ยเพียบเลยนะคะ
ตำรวจไปจับได้ตอนที่ตามจับปีนขึ้นหลังคาตกหลังคาลงมาอีกนี่ค่ะ จับได้แบบนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ดูของกลางที่ตำรวจสพบางบัวทองยึดมาได้จากผู้ชายคนนี้
นายธเนศเริกวารีวัยสามสิบแปดปีหลังจากไปขโมยของที่บ้านชัยนรงค์จันสมพงศ์ซึ่งเป็นพ่อเพื่อน
นี่ค่ะ โอ้โห มีตั้งแต่ปืนยาวไรเฟิลขนาดสองสองสาม สองกระบอก
ปืนยาวจุดสองสองหนึ่งกระบอก ปืนลูกซองห้านัดหนึ่งกระบอก
ปืนลูกซองแปดนัดหนึ่งกระบอกปืนลูกซองเดี่ยวหนึ่งกระบอก
แล้วก็ยังมีกระสุนปืนไรเฟิลหนึ่งร้อยห้าสิบสองนัดกระสุนปืนลูกซองสิบสี่นัด
กระสุนปืนจุดสามแปดสิบนัดกระสุนปืนจุดสี่ห้าหัวทองแปดนัด
เงินสดสามหมื่นบาทนอกจากนั้นก็คือเหล้านาฬิกาแว่นกระเป๋า
แบรนด์เนมนับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยสี่แสนบาทได้
นี่คือยกเขาบ้านเข้ามาเลยค่ะการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจากสามสิบธันวาคมที่ผ่านมาค่ะตำรวจได้รับแจ้งจากนายชัยนรงค์
เจ้าของบ้านอะบอกว่าบ้านถูกยกเขาที่หมู่บ้านสุภาลัยปาร์คตำบลลำโพ
ครับตำรวจเขาก็ทำงานตามแกะรอยเก็บลายนิ้วมือแฝงนะคะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนรู้ว่าคนก่อเหตุคือนายธเนธแล้วก็ไปตามจับตัวมาได้
ตอนที่ตามจับถึงบ้านเนี่ยคนร้ายไหวตัวทันก็วิ่งหนีขึ้นหลังคา
กะว่าจะหนีพ้นพลาดค่ะครับตกหลังคาลงมาบาดเจ็บก็หนีไม่รอดนะคะ
ตำรวจก็จับได้ นายธเนธยอมรับนะคะว่าเขาก่อเหตุลักษัพจริงจริง
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยบ้านหลังนี้คือบ้านหลังที่สองค่ะ
เพราะหลังแรกอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีเป็นบ้านแม่ยายของเพื่อนนะคะ
ได้พระเครื่องมาจำนวนนึงตอนนั้นเนี่ยมีคนเห็นว่านายธเนศขับรถยนต์สีน้ำเงินไปเกาะเหตุ
ครั้งแรกขโมยเก้าธันวาคม ครั้งที่สอง ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ขโมยของบ้านพ่อของเพื่อนก็คือบ้านนายชัยนรงค์ย้ำก่อนเพื่อนที่พูดถึงเนี่ย
เพื่อนคนเดียวกันนะคะครับแม่ยายเพื่อนและพ่อเพื่อน
เพื่อนคนนี้คือคนเดียวกันหมดเลยที่โดนยกเขาไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ปืนมาสี่กระบอก
แต่ฝากเพื่อนขายไปสามกระบอกแล้วเหลือเก็บที่ตัวหนึ่งกระบอก
ส่วนรถเนี่ยสีน้ำเงินจริงแต่เขาไปเปลี่ยนเป็นสีม่วง
เขาบอกไปขโมยทั้งปืนยาวขโมยเงินสดรวมก็สี่แสนบาท
นายธเนธเนี่ยน่าจะรู้ทางเข้าออกดีเพราะเป็นบ้านเพื่อนไง
บ้านพ่อเพื่อนก็คงจะเคยไปแล้วก็รู้ด้วยว่าที่บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่
เพราะต้องทำธุรกิจต่างจังหวัด ทั้งสองครั้งรถที่เขาใช้คือ
แต่ว่าใช้วิธีเปลี่ยนสีรถเอาและที่สำคัญทะเบียนก็ปลอมนะคะ
ครับไม่ใช่ทะเบียนจริงลองดูเนี่ยทะเบียนแบบเนี้ย
สินอื่นเขาบอกเขาขายไปหมดแล้วต้องเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นโจรแต่เริ่มแรกนะ
เขาเป็นพ่อค้าขายน้ำปัดเมื่อก่อนก็ขายดีแหละ
ก็ขายได้วันหนึ่งเนี่ยร้อยกว่าแก้วมันก็อยู่ได้อะ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันขายได้วันหนึ่งไม่ถึงสิบแก้วอะค่ะ
แล้วมีลูกสองคนต้องเลี้ยงมีภรรยาอีกก็เลยตัดสินใจ
เปลี่ยนจากพ่อค้ามาเป็นโจรแถมยังไปยกเขาบ้านพ่อเพื่อนตัวเองด้วย
เขาบอกก็มันเป็นบ้านที่คุ้นเคยรู้ทางหนีทีไล่ดีก็เลยเลือก
โอ้โหแล้วอาวุธเยอะจริงนะฮะเนี่ย เยอะมากค่ะ
นี่ถ้าเจ้าของบ้านอยู่บ้านนี่หวิดจะโดนยิงกันนะ
พอถูกนำตัวมาสอบสวนที่สพนะคะภรรยาก็เดินทางมาโอ้โหสงสารภรรยามาก
มาถึงก็เนี่ยกอดสามีร้องไห้อะค่ะอืม
เราก็ไม่รู้จะยังไงนะคะเธอบอกเธอไม่ขอให้สัมภาษณ์
เพราะเธอไม่รู้เรื่องเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
มีลูกไหม โอ้โหไม่สงสารลูกเมียเลย มีครับ มันตันแล้วพี่มันคือหาทางออกไม่เจอแล้วอะ ไม่เราไปเงินไม่พอใช้หรือว่าเราไปเล่นพนันเล่น ไม่ครับเงินไม่พอขายของไม่ดีตอนหลังเนี่ยตอนหลัง ครับ ครับจากวันจากวันหนึ่งจากวันหนึ่งขายได้ประมาณเกือบร้อย ขายของไม่ดีเลย เศรษฐกิจไม่ดี
ลูกกี่คนอะ สอง สองคน น้องนี่ทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ฮะ สองครั้งทำที่ไหนมาบ้าง สองครั้ง ลาด

สองครั้ง ได้ของเอาไปทำอะไร

ยังไม่ได้ขายเลย แล้วปืนไปไหนที่ว่าปืน ปืนให้เพื่อนไปขายให้ครับ
ให้เพื่อนไปขายให้ รายละเอียดไม่เหมือนก็เยอะ เป็นว่าปืนกี่กระบอก
สี่กระบอกครับ สี่กระบอกเลยเหรอทั้งสี่เลยเหรอที่เอาไปอะ

ก็บอกยาวๆนั่นเหรอ ครับ ลูกกระสุนทั้งหมด อันนี้ก็ลูกกระสุน ให้ใครไปอะเพื่อนอะ
เพื่อนชื่อเต้ครับ อยู่หมู่บ้านสุนิเวศเก้า พี่เต้อยู่ที่ไหน
มาวางบนนี้เข้าใจไหม มันมันมันจะได้เป็นพื้นที่แคบ
แล้วเราทำงานอะไร ผมช่วยเมียขายของครับ เหนื่อย
ขายน้ำครับขายพวกชานมขายอะไรอย่างนี้

ที่อยู่นะครับ รัตนทิเบศรนะ
เขาบอกปืนที่ขโมยมาเนี่ยเอาไปให้เต้
เป็นเพื่อนที่มีบ้านอยู่ที่อำเภอบางใหญ่
ตำรวจบอกอะตามไปหาเต้หน่อย

ชื่อจริงนายรัชพลขุนทองอายุสามสิบแปดปีนะคะ
แล้วก็มีคนที่ซื้อไปแล้วด้วยคือนายอนุชาศรีจำปาทองอายุยี่สิบเก้าปี

เป็นปืนลูกซองยาวสองกระบอกแล้วก็ปืนยาวจุดสองสองอีกหนึ่งกระบอกค่ะ
ก็พาเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยนั่งเรียงกันเลยจ้ะสามคนที่สพนะ
สอบสวนนายรัชพลก่อนนายรัชพลบอกว่า
ที่นายธเนธเล่าไปเป็นความจริงหมดเลย
ผมเอาปืนสามกระบอกไปขายจริงแล้วก็ขายให้นายอนุชานี่แหละ
นายอนุชาก็ยอมรับเหมือนกันว่าผมซื้อไว้เองก็กลายเป็นรับซื้อของโจร
ไม่รู้ว่าจะรู้หรือไม่รู้แหละแต่ต่อให้รู้ไม่รู้มันก็คือเป็นการรับซื้อของโจรนะคะ
ก็โดนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำดำเนินคดี
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะสำหรับสองคนนี้ ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ไปที่บ้านทั้งสองหลังนะฮะที่เสียหายนะครับ
ขณะที่นายธเนธเนี่ยหนีตำรวจคือเขาวิ่งไปตามหลังคาบ้านนะฮะ ค่ะ
หลังคาบ้านเขาทะลุเลยอะครับ วิ่งหนีขึ้นหลังคาเลยฮะ อืม
เจอกับป้าเรไรพงเสถียรอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับที่พาไปดูในบ้าน
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
ตอนนั้นไม่รู้ว่านอกบ้านเกิดอะไรรู้แต่ว่ามีตำรวจหลายคนเข้ามาสอดส่องในซอยในหมู่บ้าน
จนกระทั่งมารู้ว่านายธเนธเนี่ยได้ปีนขึ้นไปชั้นสองของบ้านตัวเอง
แล้วก็พยายามปีนหน้าต่างเหล็กดัดชั้นสองนะฮะนี่ครับสภาพร่องรอยนะครับ
คือปีนหน้าต่างเหล็กดัดชั้นสองเนี่ยเพื่อจะออกไปทางด้านหลังของบ้าน
แล้วก็เดินเลาะบนหลังคาบ้านถัดจากบ้านของป้าเรไรไปนะครับ
แล้วก็ไปหลังหนึ่งแล้วก็ไปหลังที่สองก่อนจะเดินเลาะไปถึงหลังคาบ้านนะฮะ
เป็นหลังที่สามบ้านป้าเลไลนี่คือหลังที่สาม ค่ะ นะอยู่ซอยรัตนาธิเบศเก้าทับสามนะครับ
ระหว่างนั้นป้าเรไรทำกับข้าวอยู่ครับกำลังต้มสะเดาอยู่
อยู่อยู่ได้ยินเสียงแบบดังโพะ กระเบื้องหลังคาห้องน้ำกับหลังคาบ้านที่อยู่ในครัวเนี่ย
มันถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา เงยขึ้นไปดู โอ้โห
แล้วก็พยายามจะตามคนให้มาช่วยนะครับเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ซอยเก้าทับสาม จากนั้นนายธเนธก็วิ่งหนีไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
เป็นบ้านของยายจำลองนะฮะยายจำลองปานขำอายุแปดสิบสี่ปี
แกกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านเมื่อวานนี้บ่ายสามบ่าย

หันไปดูก็เห็นผู้ชายคนนึง
แต่ว่าหลังเนี้ยคือล่วงตกลงมาจากหลังคาฮะ

สงสัยพวกนักพนันแน่ คงจะหนีตำรวจมา
ยายจำลองก็เลยบอกว่า มาทางไหนก็ไปทางนั้นนะ
ธเนธก็วิ่งออกทางประตูหน้าบ้านไปสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับได้
ไม่เชื่อยายเขา ทำไมคะ?

บ้านเจอตำรวจเลยฮะถูกจับเลย
ก็นอนหลับตื่นแล้วตอนนี้ไอ้มันพังลงมามันดังนั่นน่ะ
ฮะอะไรกูแตกหมดแล้วมั้งก็พยุงตัวลุกออกมาลุกมา

มันก็มายืนตรงหน้าเราอย่างเงี้ยใส่ถอดเสื้อตัวแดงยันเต็มตัวสักเต็มตัว
เขาก็บอกอ้าวมาไง ก็บอกอ้าวมาไงมาจากไหน
มันก็เฉยมันก็ไม่พูดเนี่ยห่างมันก็ไม่พูดมันยืนเรานั่ง
เราก็บอกว่าอ้าวมาไงมาทางไหนก็ไปทางนั้น
ตอนที่พูดในใจนึกว่ามันหนีเขาจับไพ่มา
มันเคยวิ่งหนีกันตำหลังบ้านทะลุบ้านใครกระเบื้องเบื้องพังหมด
เขาปีนมาลูกปีนมาป้าก็ตกใจ ป้าก็
ไม่กล้าเข้าไปดูอยู่ตรงนี้นะป้าอยู่อย่างเงี้ย
ป้าก็ถึงเห็นขาเขาห้อยลงมาน่ะเขาเหยียบพาดพาด
แล้วก็เบื้องแตกอย่างดังมากแมวมือตกใจวิ่งกันหมดเลย
แล้วป้าก็วิ่งออกไปข้างนอกไปเรียกน้าป้อมมา
แต่ป้าก่อนป้าจะออกไปน่ะเห็นเขาหนีไปทางนู้นแล้วลูก
ปีนทะเลสบ้านฝั่งนู้นไปค่ะป้าได้แต่ถามว่าใครเนี่ย
ทำไมทำอย่างนี้ป้าพูดแค่เนี้ยแล้วป้าก็ออกไปตามนะ
ป้อมมาว่ามาดูมาช่วยดูบ้านให้ป้าหน่อยป้าตกใจ
ตอนนั้นป้าแบบเหมือนคนช็อกอะไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ป้าก็เคยเห็นเขานะแต่ป้าไม่ค่อยรู้จักเขาหรอกลูก
เขาเพิ่งมาเช่าอยู่ประมาณสามเดือนลูก
นี่ฮะท่านผู้ชมครับคุณระวีการก็เลยไปคุยกับ
เพื่อนบ้านในระแวกแถวหมู่บ้านนี่แหละครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของนายธเนศ
ผู้ต้องหานะฮะเพื่อนบ้านบอกว่าถ้าดูภายนอกเขาก็ดูปกติดี
ไม่เคยมีพิรุธอะไร มาเช่าบ้านที่เนี่ยอยู่กับภรรยาที่หมู่บ้านแห่งนี้สักสามเดือนแล้ว
ก็ไม่เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อน
ชาวบ้านบอกว่ายังตกใจกันอยู่นะฮะพอรู้ข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้ที่นายธเนธอ้างว่า อาชีพขายน้ำปั่นมันไม่ค่อยดีเนี่ย
ขายไม่ค่อยดีเนี่ยนะมันจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไง
ชาวบ้านบอกอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของการค้าขายเนี่ย
ทุกวันนี้ในช่วงเวลานี้ ทุกคนก็ค้าขายไม่ค่อยดีเหมือนกันหมดนั่นแหละ
เขาก็ล่าเริงเขาก็ทักผมดีอะไรดีเขาก็เจอหน้าผมก็หวัดดีอะไรอย่างนี้
เขาเคยขายน้ำที่ออนไลน์ที่บ้านด้วย แล้วหลังก็ยังไงไม่รู้เงียบไป
ไม่รู้ข่าวเขาเป็นอยู่มาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นขโมย
เราติดต่อไปที่นายชัยนรงค์จันสมพงศ์นะคะเจ้าของบ้านที่ถูกขโมยทรัพย์สิน
ซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนนายธเนธนี่แหละเขาก็ให้สัมภาษณ์กับเราทางโทรศัพท์บอกว่า
คือเขาอยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่สามารถมาเจอผู้สื่อข่าวได้
แต่เดี๋ยวคุยกันทางโทรศัพท์นี่แหละเขาเนี่ยเคยเป็นอดีตนักกีฬายิงปืนของบริษัทรัฐวิสาหกิจ อ๋อ

เขาเคยเป็นนักกีฬายิงปืนมาก่อนแล้วเขาก็ชอบสะสมปืนด้วยครับซึ่งนายธเนธเนี่ย
ก็รู้จักก็เป็นเพื่อนลูกชายจริงแต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากนัก
มีบางครั้งเหมือนกันที่จ้างมาตัดต้นไม้ที่บ้านเห็นว่ารู้จักกับลูกชาย
แต่เคยสังเกตเห็นพฤติกรรมไม่ดีเพราะเคยเปิดลิ้นชักเอาทรัพย์สินออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือเหมือนกับว่าเปิดเอานาฬิกาออกมาวางอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเจตนาคืออยากจะดูหรืออะไร
แต่เขาก็มองว่ามันไม่ค่อยน่าไว้ใจก็เลยไม่ได้จ้างอีกหลังจากนั้น
เงินสดประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับ อืมรวมรวมแล้วทรัพย์ส
มูลค่าเท่าไหร่คะที่หาย ก็ประมาณสี่สี่แสนนะครับท่าน
พี่สาวเขาจับได้เป็นรถ

พอดีก็ให้ดูกัน

ก็เลยพุ่งประเด็นไปที่ยาธอมนี่เลยแล้วก็โทรไปมันก็หลบ
แล้วก็ทางหมู่บ้านเนี่ย ก็มาถึงหมู่บ้านผม รถคนละสี
พอไปดูตำรวจจับแล้วก็ไปพ่นสีทับเป็นสีบอล ดูที่ประมาณ สองอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เปลี่ยนสีเป็นอาชีพเลยอะ

นอกจากเขาจะไม่ บอกว่าไปใครเขาเงียบอย่างเดียวถ้าเขาบอกนะมันก็จะไปเรื่อยอืม
คนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวก็เจอ
พยานหลักฐานครบถ้วนนะคะตำรวจสภบางบัวทองแจ้งข้อหานายธเนศลักทรัพย์
ในเคหสถานเวลากลางคืนโดยมีและใช้ยานพาหนะในการหลบหนี
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีส่วนนายรัชพลโดนข้อหารับของโจร
นายอนุชาถูกตำรวจสพไซน้อยแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
เป็นหัวหน้าครอบครัวนะฮะแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วไปใช้วิธีการอย่างนี้เนี่ย